เพราะว่าเจ้าตัวนี้คุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่า
มันคลานกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บ
เข้าบ้านพี่คนนี้ฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
บ้างก็ว่าหัวเหมือนค้อน
มันเหมือนฉลามหัวค้อนไหมถ้าหัวมันเนี่ย

เออบางคนก็บอกว่าเหมือนลำโพง
มันเหมือนอะไรคุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับ
สัตว์ชนิดนี้ลำตัวสีเหลืองทองคล้ายหนอน

มันอยู่ในบ้านของพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองครับ

เพราะเขาบอกตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นสัตว์ชนิดนี้แหละ

ตัวอียังรูปร่างแปลก

ผู้รู้มาเลยครับชาวเน็ตมาเลยฮะมาตอบทันควันเลยบอกว่า
สัตว์เลื้อยคลานตัวนี้มันคือหนอนหัวค้อนครับ
หรือเรียกอีกอย่างว่าหนอนหัวขวาน
เออนะฮะทั้งค้อนทั้งขวานเลย
เห็นได้ในระบบนิเวศที่สมบูรณ์
มันเป็นสัตว์ไม่มีพิษแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์
มันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะบอบบางลำตัวมันขาดง่าย

เขาบอกว่าถ้าไปโดนมันที่ตัวมันนะแรงนิดนึง

มันนี่ชอบกินไส้เดือนนะครับแล้วก็สัตว์จำพวกทากเป็นอาหารครับ
เออตกลงมีสามชื่อ หัวอะไร อ่า
นะค้อนขวานลำโพง
เออแล้วแต่เราจะเรียกนะฮะเชิญต่อ